นายวิชัยศรีวัฒนประภานะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ถ้าตามเวลาของอังกฤษก็คือประมาณสองทุ่มครึ่ง
ถ้าบ้านเราก็สักตีสองกว่านะครับ
และอาการเป็นอย่างไร
และออกจากสนามเป็นประจำอยู่เสมอ
ใช่นะ ตอนนี้ทุกคนก็คือรอ รอฟังข่าวอย่างเป็นทางการจากตำรวจของอังกฤษ

อย่างวันนี้นะครับก็มีการเสนอข่าวสารกันทั่วโลกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสองนาฬิกาสามสิบนาที
ตามเวลาในบ้านเรานะครับก็คือตีสองครึ่งนั่นแหละนะครับ
ขอให้ประธานสโมสรปลอดภัยเพราะนายวิชัยสร้างคุณประโยชน์มากมาย
ให้กำลังใจกับผู้ประสบเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะ
รวมทั้งครอบครัวของผู้โดยสารในเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าว
เป็นหน่วยงานหลักในการรวบรวมหลักฐานแล้วก็หาสาเหตุของอุบัติเหตุฮอตกในครั้งนี้
เนี่ยนะฮะภาพบรรยากาศที่คนเขาก็มาให้กำลังใจกัน

ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรวิเคราะห์รายการฟุตบอลอะไรอยู่ด้วย
โพสต์ทวิตเตอร์นะฮะเป็นรูปพนมมือแล้วก็สื่อให้ถึงการภาวนาให้ทุกคนปลอดภัย
ขณะที่สโมสรเวสแฮมยูเนเต็ดทีมคู่แข่งนัดเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ทวิตข้อความส่งให้กำลังใจต้นสังกัดเช่นเดียวกัน
พร้อมแสดงความห่วงใยไปยังทุกคนที่เกี่ยวข้องขอให้ผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากครั้งนี้
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลบอกว่า
ขณะนี้ก็เฝ้ารอข่าวอย่างใจจดใจจ่ออยู่เหมือนกัน ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปได้ด้วยดี
นักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับกวินธรรมสัจจานันทร์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
โดยบอกว่าขอให้ทุกคนปลอดภัย
เมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นักฟุตบอลทีมชาติไทย ก็ได้โพสต์รูปคุณวิชัยศรีวัฒนประภาบนอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับ
พร้อมกับข้อความที่บอกว่าขอให้ปลอดภัยครับ
อันนี้ก็เป็นทุกฝ่ายนะฮะ
ใช่ค่ะ คือช่วงจังหวะที่เกิดเหตุที่เฮลิคอปเตอร์เกิดระเบิดเนี่ย
ก็เป็นช่วงจังหวะที่เกมการแข่งขันคือจบแล้ว
ดังนั้นที่บริเวณลานจอดรถนะคะที่สามารถมองเห็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่จุดที่ระเบิดเนี่ยนะ
คือคนเยอะ มีคนเห็นเยอะพอสมควรตามรายงานของสื่อ ต่างชาตินะคะ อืม ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่าสื่อต่างชาติเขาเกาะติดเรื่องนี้ขนาดไหน
ที่เขายืนยันเขาบอกว่าเขาเป็นข้อมูลมาจากคนที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ตรงนั้น
แฟนฟุตบอลที่ออกมาจากสนามพอดี เป็นข้อมูลที่ได้มาจากเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือ
มีข้อมูลลักษณะที่ว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือที่เฮลิคอปเตอร์
พยายามจะทุบกระจกเฮลิคอปเตอร์เพื่อจะช่วยคนที่อยู่ในนั้นออกมา
แต่เฮลิคอปเตอร์เกิดระเบิดขึ้นซะก่อน
แล้วก็มีข้อมูลที่เขาพยายามจะยืนยันว่าคุณวิชัยอยู่บนเฮลิคอปเตอร์

หรือแม้กระทั่งปฏิกิริยาของคนที่อยู่ในสนามค่ะ
เป็นหนึ่งในผู้โดยสารบนเฮลิคอปเตอร์ลำที่เกิดเหตุ
นะคะคือเขาอ้างจากคนเห็นเหตุการณ์ค่ะครับว่านี่คือเฮลิคอปเตอร์
ส่วนตัวของคุณวิชัยเขาเห็นว่าลักษณะของเฮลิคอปเตอร์เสียการควบคุมตัวเครื่องหมุนอยู่บนอากาศแล้วก็ตกลงพื้น
หลายคนที่เขาเห็นเหตุการณ์คือคนเยอะนะคะจังหวะนั้นเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตว่าเขาเห็นว่าใบพัดส่วนหางอะค่ะของเฮลิคอปเตอร์เกิดขัดข้อง
บี บี ซี ก็รายงานอ้างนักวิเคราะห์กีฬาของ บี บี ซี นะคะ ว่าหลังเกิดเหตุสมาชิกทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่อยู่ในสนามทั้งนักเตะทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ อยู่ในความโศกเศร้า
หลายคนกอดคอกันร้องไห้ เพราะทุกคนสัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่น ที่คุณวิชัยมอบให้กับสมาชิกทีมเลสเตอร์ซิตี้ทุกคน ส่วนเว็บไซต์ Daily Mail สื่ออังกฤษนะคะ ก็ลงภาพบรรยากาศด้านหน้าสนาม ครับ

ลำนี้มูลค่าถ้าคิดเป็น เงินไทย ก็ประมาณสองร้อยแปดสิบล้านบาท

คือพอขึ้นจากสนามหลังจากฟุตบอลแข่งเสร็จประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ย

ก็โชคดีที่ผู้คนได้ไม่เยอะแยะเท่าไหร่แล้วในช่วงเวลานั้น
เนี่ยฮะเป็นช่วงที่ฟุตบอลจบ

ณขณะนี้สื่อต่างชาติเองก็ยังรายงานไม่ตรงกันนะ

สื่อก็บอกว่ามีคนที่ขึ้นไปกับเครื่องแปดคน

สื่อก็บอกว่ามีคุณวิชัยด้วยมีลูกสาวด้วย
สื่อก็บอกว่าคุณวิชัยไปมีคนไทยด้วยแต่ว่าไม่มีลูกสาว
เพราะว่าภรรยาเองก็เพิ่งรู้ข่าวที่เมืองไทยแล้วก็เพิ่งขึ้นเครื่องไปนี่แหละ
อังกฤษเนี่ยภรรยาคุณวิชัยชื่อว่าคุณเอ็มออน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอะไรทั้งสิ้น

มีใครกี่คนเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็ยังไม่รู้เลย